ไปดูอีกหนึ่งคลิปอุทาหรณ์กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
รถจักรยานยนต์ที่ชอบขี่แซงระหว่างรถ

ปกติจักรยานยนต์เนี่ยทางของคุณคือวิ่งเลนซ้ายสุดนะ

แต่มันไม่ทันใจแทรกระหว่างเลนที่สองกับเลนที่สาม

คราวนี้สายมุดแซงไม่พ้นเจออะไรไปดูค่ะ

ข้างขวารถเมย์ข้างซ้ายรถบรรทุกพ่วงคันใหญ่ทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วก็เนี่ยเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถที่ขับตามหลังรถเมย์อยู่ใช่ไหม

อืมโดนทับต่อไงฮะกระเด็นเลย
แล้วคุณเจ็บไหมคุณก็เจ็บตัวไง
คือ คันที่เขาติดกล้องหน้ารถเนี่ยเขาก็เดือดร้อนไปด้วยนะ
เขาเบรกไม่ทันเพราะว่าคุณไปเฉียวคันขวาแล้วคุณก็ล้มลงมา
เขาก็ชนคุณซ้ำไปอีกได้ยินเสียงกรี๊ดของผู้หญิงใช่ไหม

ต้องบอกว่าเคราะห์ดีแบบเหลือเชื่อเมื่อสักครู่เห็นใช่ไหมคะว่ารถกู้ภัยมาเร็วมาก
มาถึงจุดเกิดเหตุหลังเกิดเหตุไม่กี่วินาทีเอง
แล้วก็รีบช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก็คือสายมุดขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้นี่แหละ
ไม่ได้ระบุสถานที่นะคะว่าคลิปนี้เกิดที่ไหน
บอกแค่ว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุประมาณสักสี่โมงครึ่ง
ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้เขาก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันมาบอกว่า
เนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์คุณเห็นว่าคุณตัวเล็กคล่องตัว
แต่คุณจะขี่รถประมาทแบบนี้ไม่ได้นะ
นี่ถือเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์สำหรับสายมุด อืม

เออแล้วข้างรถบรรทุกนะรถใหญ่มากนะ
เออจากซ้ายมาปาดหน้าคันรถคันที่ติดกล้องหน้ารถแล้วมุดออกไปทางขวา

อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะรถมอเตอร์ไซค์อีกเหมือนกันพุ่งออกจากซอยที่อยู่ซ้ายมือจะวิ่งเข้าเลนขวาค่ะคุณผู้ชม

นี่ครับชนกันเต็มเต็มอะค่ะพุ่งชนต้องบอกว่า
มอเตอร์ไซค์พุ่งชนแท็กซี่นะคลิปนี้ คือแท็กซี่เขาไฟเขียวไง

จะแดงพอดี แล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ได้จาก
กล้องหน้ารถของรถคันที่ขับมาอีกเพราะดีนะเขาเบรกทัน
ไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นทับซ้ำชนซ้ำซ้ำซ้อนกันไปอีก
เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ค่ะคนโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
ไม่ได้เกิดกับตัวแต่กล้องบันทึกเอาไว้ได้
หลังจากเคสนี้มีอีกสองเคสติดติดกันต่อหน้าต่อตาเลย
และเป็นมอเตอร์ไซค์ทั้งสามเคสเพราะฉะนั้นอยากจะเตือนทุกคนว่า
ช่วยมีสติอย่าประมาทตัวเล็กคล่องตัวไม่ได้แปลว่าคุณจะไปที่ไหนก็ได้
โดยไม่ระมัดระวังคนอื่นและตัวเอง
อะ มีอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าเรื่องนี้เด็ดสุด

ขับรถมาที่ถนนสายตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาอยู่ดี
ถึงสี่แยกนิคมเหมราชหันมาสะดุ้งตกใจเลยเพราะเจอกับผู้ชายคนนี้
ขับรถปลอดภัยมีน้ำใจให้กันแต่เขาเขาทาตัวสีดำไหม
คือผิวเขาเข้มดำปีเลยทาตัวสีดำปีเลย
สะพายสุ่มจับปลายืนถือป้ายเขียนข้อความอย่างที่บอก
ขับรถปลอดภัยมีน้ำใจให้กัน แล้วก็โบกรถที่สัญจรไปมาบริเวณแยกแห่งนี้

ไปฟังเขาพูดไหมว่าเขาทำอะไรแล้วเขาทำทำไม
มายืนอยู่ประมาณสักสี่ห้าวันนะครับแล้ววันนี้ผมหยุดงานพอดีผมหยุดงานผมผมไม่ได้อุลตร้าแมนสไปเดอร์แมนแต่เราเป็นลูกอีสานเราเป็นคนอีสานความเป็นอีสานของ
เราเราไม่ได้อยากจะเลียนแบบเป็นฮีโร่แบบเหมือนทุกคนทั่วไปแต่เราก็เป็นสายเลือดคนอีสานก็มาเราอยู่แบบเนี้ยเรารักแล้วหนึ่งว่าเราเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อย อุบัติเหตุค่อนข้างบ่อยแล้วเราเห็นความสูญเสีย ของตัวเองเราก็ไม่อยากให้คน
เขามีใจอยากจะช่วยไงแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องทาตัวดำและสะพายไอ้คล้องปลา
คนจะได้เห็นไงว่าเขายืนอยู่ไงถ้าเขาไม่ทาตัวดำคนก็จะมองไม่เห็นเดี๋ยวเฉียวชนไป

และสะพายอันนี้คือเขาบอกว่าคนอีสานไงไม่ต้องแต่งตัวเป็นยอดมนุษย์อะไรทั้งนั้น
ก็เป็นการทำความดีที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออก็แปลกตาดีนะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้
แต่ก็เป็นห่วงนะคะทาซันบล็อกด้วยนะเดี๋ยวผิวไหม้